น้ำตา หลังจากที่เขาเปิดตัวกันมาเรียบร้อยแล้ว

ว่าเป็นแฟนเต็มปากเต็มคำก็เถอะ

เป็นข้อพิสูจน์อะไรได้หลายอย่างเหมือนกัน

แต่ว่าพี่เวียก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ
ผลัดกันถ่ายรูปให้กับน้องเบลล่าด้วย
ช็อตทุกรูปที่เบลล่าอัพเลยก็ว่าได้นะคะ
ล่าสุดค่ะพี่เวียก็กลับมา
เล่าบรรยากาศความฟินให้ได้ฟังกันด้วยนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่ประทับใจแบบสุดค่ะ
ส่วนเรื่องของการถ่ายภาพที่ทุกคนได้เห็นกัน
เป็นเรื่องปกติเพราะว่าพี่เวียเองเนี่ยชอบถ่ายภาพอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็ที่หลายคนมองกันอยู่
คุณว่ารอบนี้ชัดเจนไปเป้ากับเรื่องสถานะ

แล้วก็ไปฟังกันดีกว่านะครับ
ว่าพี่เวียจะพูดถึงความประทับใจครั้งนี้ว่ายังไงค่ะ
จริงเวลาไปเที่ยวชอบเอากล้องถ่ายรูปไปถ่ายรูปอยู่แล้ว
แล้วยิ่งโอ้โหนี้มีนางแบบหลายคนเลย
ก็เลยสนุกในการถ่ายรูปครับ

จริงก็พยายามหาเวลาไปทานข้าว
หรือว่าไปอะไรด้วยกันอยู่เรื่อยถ้าว่าง
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ลงรูปหรืออะไรแค่นี้เอง
ผมคิดว่าเราเราคุยกับน้องเนี่ย
เรารู้สึกว่าเราไม่มีคำกำจัดความ อยู่แล้วนะครับ

ความรู้สึกที่ที่ค่อยมีแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ

แล้วก็เริ่มมาคุยกันแบบจริงจังขึ้น
แล้วปัจจุบันนี้มันก็รู้สึกว่าสบายใจครับ
เราก็เรียกกันแค่คุณนะครับ
เราไม่ได้แบบเฮ้ยต้องแบบ

แล้วก็ยังเป็นคนที่คุยกัน
ก็ผมก็คุยกับเขาคนเดียวมาตั้งนานแล้วนะครับ
แล้วก็ถ้าในอนาคตถ้าอยากจะพัฒนาอะไรอย่างนี้

คุยคนเดียวด้วยอุ้ยจริงจังรักครั้งนี้ชัดเจน
เป็นยังไงไม่ต้องดึงเสียงเศร้านะเชอรี่